ศาลจังหวัดเกาะสมุยได้ออกหมายจับ สาม ผู้ต้องหานะคะ ที่ก่อเหตุยิงรีสอร์ทพาลิต้าลอดบนเกาะพะงัน
หลังจากที่คุมตัวหนึ่งในผู้ต้องสงสัยไปเค้นสอบปากคำ
แล้วก็มีการให้การซัดทอดถึงผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหลังด้วยค่ะ
ความคืบหน้าในคดีคนร้ายใช้ปืนยิงถล่มใส่รีสอร์ทพาลิต้าลอด
ซึ่งตั้งอยู่บริเวณหาดริ้นอำเภอกเกาะพงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับความเสียหาย
มีชนวนเหตุมาจากความขัดแย้งกรณีนักธุรกิจชาวต่างชาติรายหนึ่ง
เข้าไปเปิดสถานบันเทิงบริเวณหาดริ้น
และพยายามที่จะขอจัดปาร์ตี้ แต่ถูกกลุ่มผู้ประกอบการในพื้นที่คัดค้าน
เพราะเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อน
เมื่อคืนนี้ชุดสืบสวนได้คุมตัวนายจรงหงทอง
คนขับเรือบริเวณหาดริ้นไปสอบปากคำ
ก่อนที่จะให้การรับสารภาพ
ทอดไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งผู้จ้างวาน
ตำรวจจึงได้แจ้งข้อหากับนายจรง

ขออำนาจศาลจังหวัดเกาะสมุยออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
สารได้ออกหมายจับทั้งหมด สาม คน
คือนายชะนินเพชรศรีนายกเทศมนตรีตำบลท่าขนอนเป็นผู้จ้างวาน
นายจีรัฐขวดแก้วและนายสิงหนาฏชัยพินิษฐ์
ข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพาอาวุธปืนติดตัวไปในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และไม่มีเหตุอันจำเป็นเร่งด่วน
รวมทั้งร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
ซึ่งล่าสุดผู้ต้องหาบางส่วนหลบหนีอยู่ในพื้นที่อำเภอพุนพิน
ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าตัวค่ะ

และชมรมผู้ประกอบการหาดริ้น
เตรียมที่จะยื่นหนังสือผ่านนายกฤษฎาบุญราชประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ที่จะเดินทางไปประชุมวางแผนยุทธศาสตร์ของเกาะพงัน
เพื่อขอให้รัฐบาลเข้ามาดูแลปัญหาชาวต่างชาติที่เข้ามาประกอบธุรกิจหลากหลายรูปแบบ
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่มีการขออนุญาตอย่างถูกต้อง